คือรถเขาจอดติดไฟแดงกันอยู่ดี
มียักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งก็คือรถบรรทุกนี่แหละฮะ

นี่ชนอัดเต็มแบบไม่เบรก

แล้วคุณดูพี่ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินที่เป็นผู้หญิงเมื่อกี้

ถ้าเกิดไม่หลบเนี่ยคืออาจจะโดนกวาดไปด้วย

โอ้โหอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ

เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
จังหวะที่รถพ่วงลงมาจากสะพาน
แล้วตรงนี้พอลงสะพานมันจะถึงไฟแดงทันที

แล้วคุณดูสิเจ้ายักษ์ใหญ่เจ้ารถพ่วงคันนี้ไม่เบรกเลย
จนกระทั่งชนรถคันหน้ายุบบู้บี้ไปสองคันนะครับ
รวมทั้งหมดหลังจากที่รถคันใหญ่ชนรถเก๋งจนบู้บี้ไปสองคันแล้ว
ยังหักเลี้ยวไปได้แล้วไปชนกับรถคันอื่น
รวมเหตุการณ์นี้เก้าคันครับท่าน
คันนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับ
ท่าพระตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
รถเก๋งคันที่พังยับเยินที่โดนชนเต็มคันแรกเนี่ย
มีคุณตาอายุประมาณหกสิบปีขับมาคนเดียวได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำอุปกรณ์ตัดทาง
นำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่หาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
บอกกับเราบอกโอ้โหน้องไม่อยากจะพูดเลย
เสียงชนดังสนั่นหวั่นไหวสะท้านสะเทือนเลื่อนลั่นถนนเต็มไปหมดเลยคุณ
และตรงนี้ถือว่าเป็นจุดอันตรายเพราะ เป็นสะพาน
มีการก่อสร้างสะพานพอก่อสร้างสะพานใกล้กับแยก
มันก็เลยเป็นสะพานแล้วก็ลงมาเป็นพื้นที่ลาดชัน
แล้วก็ยังมาใกล้ไฟแดงตรงถนนมิตรภาพอีกนะครับ
แรงส่งเวลารถลงสะพานมาแล้วมาเจอไฟแดงพอดิบพอดี
มันเบรกกันไม่ทันเอากันไม่อยู่ดูคุณ

สะพานปุ๊บไฟแดงปั๊บ
บางคันเบรกไม่อยู่เอาไม่อยู่โดยเฉพาะรถใหญ่
คาดว่าเจ้ารถใหญ่ยักษ์รถพ่วง
ที่มาชนรถของคุณตารถคันอื่นน่าจะเบรกแตกนะฮะ
ก็อยากให้ทุกคันขับรถด้วยความระมัดระวัง

นี่พี่ผู้หญิงเสื้อน้ำเงินเนี่ยรอดตายหวุดหวิดจริงนะฮะ